สำหรับน้องเล็กแห่งบ้านฉัดบริรักษ์นั่นเองค่ะ
โอ้ยน่ารักเลยน้องมวยมวยมวย
น้องโมยนั่นเองนะคะ วันมวย วันโมย
อายุครบ ห้า ปีแล้วค่ะสำหรับเด็กหญิงวันใหม่ฉัตรบริรักษ์นะคะ
ที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันที่ สามสิบ ธันวาคมค่ะ
ซึ่งพี่ชายสุดหล่อทั้งสามคนนะคะ

บอยปกรณ์ค่ะได้เขียนแคปชั่นอวยพรน้องสาวนะคะว่า
สุขสรรค์วันเกิดเด็กหญิงวันใหม่ฉัตรบริรักษ์
นางฟ้าตัวน้อยของพวกเราขอให้หนูมีความสุขมาก
สุขภาพแข็งแรงมีสิ่งดีอยู่รอบตัว

การมีหนูคือเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับพวกเรา

จากนั้นค่ะตามมาด้วยพี่ชายคนรองนะคะอย่างหน่องธนาบ้าง
ซึ่งได้โพสต์ภาพน้องวันใหม่ค่ะพร้อมข้อความว่า
มีความสุขรักเราพระจันทร์เป็นใจ
นี่มีการมีโรแมนติกนิดนึงมีพระพระจงพระจันทร์นะคะ

ไม่แพ้พี่ชายอีกสองคนเลยว่าสุขสรรค์วันเกิดนะเด็กน้อยรักหนูที่สุด
ซึ่งที่ก็เหล่าแฟนคลับนะคะก็ต่างเข้ามาอวยพรอีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
แล้วก็ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ขออวยพรให้น้องวันใหม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
แล้วก็เป็นเด็กดีของบ้านฉัตรบริรักษ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆมากมายให้ติดตามกันค่ะ กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะ